ยังอยู่ที่เรื่องราวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
คราวนี้ขยับมาที่พัทยาบ้างใกล้กรุงเทพเข้ามาเรื่อยนะคะ
ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเหมือนเขาไปสืบสอบไปสืบสอบมาเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนกันแหละ
แต่ว่ารักษณะการชกต่อยกันเนี่ยดูรุนแรงจนไม่แน่ใจว่า
หยอกล้อหรือว่าทะเลาะกันจริงค่ะ
ก้ำกึ่งเหมือนกันเนอะแต่ว่าหลังนี่ดูน่าจะเริ่มจริงจังแล้ว
แรกยังดูเหมือนแบบเอามาดิมาเลย

เริ่มเนี่ยเนี่ยน่าจะ ลงลงหมัดกันจริงๆอะนะคะหลัง
ก็งัดหมัดรัวเข้าใส่กันนะคะ

สุดท้ายมีวินมอเตอร์ไซค์จากข้างนอกเข้ามาห้าม

เขียนแคปชั่นบอกว่าโมโหหิว
ก็เลยทำให้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ว่าเป็นการใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล
โดยคิดว่าฝรั่งในคลิปไม่มีความเกรงใจ

บ้างก็ว่าแย่งผู้หญิงกันหรือเปล่า
กลับกลายเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านนอกเดินเข้ามาห้าม
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ติดต่อเรื่องนี้ติดตามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ
ฝรั่งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันเข้ามาในร้านแล้วชายเสื้อดำเนี่ยลื่นล้ม
ทำให้เพื่อนอีกคนที่เห็นใส่เสื้อสีเทาตัวใหญ่
ทำท่าจะเตะซ้ำแล้วก็ทำท่าวางมวยใส่กัน
เมื่อคนที่ล้มลุกขึ้นได้ก็ไล่ต่อยตามที่เห็นในคลิปนะคะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเป็นการหยอกล้อกัน
หรือว่าโมโหกันจริงกันแน่นะคะ

คือเมื่อสักครู่ได้เห็นท่าทางที่เขาเป็นแบบกวักมือเรียกอะ
มันเลยดูเหมือนแบบเอ๊ะถ้าต่อยกันจริง
มันคงไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบเอ้ยมาดิอะไรอย่าง
คนนึงล้มแล้วอีกคนนึงก็แกล้งแล้วคนที่ล้มลุกขึ้นมาก็แบบ

ใช่อาจจะโกรธว่าเฮ้ยทำให้ฉันเสียหน้าด้วยหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ แล้วก็ ใช่นะคะก็อาจจะเป็นสาเหตุที่คนในร้านไม่ได้ช่วยหรือเปล่า
เป็นดิฉันดิฉันก็ไม่กล้า เขาดูร่างย
อะ เดี๋ยวบอกพี่พี่ stop stop
ไม่ไหวไม่กล้าเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยพูดจริง
ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ใช่ใช่ดีที่สุดนะคะ